คุณผู้ชมคะมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
เขาขับเรือยอดมามาเที่ยวที่ซิมิลันที่พังงา
ปรากฏว่าคนขับเรือก็ลงไปนอนในเรือ

ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะมีคลื่นซัด
จนทำให้นักท่องเที่ยวที่ลงไปเล่นน้ำศูนย์หายไป สาม วันแล้ว

ตามที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน
มีการขอความช่วยเหลือจากนักท่องเที่ยวก็เลยออกค้นหาร่วมกัน
เรือหลวงภูเก็ตก็ได้ค้นหาด้วยนะคะโดยพบเรือลำดังกล่าว
จอดผูกทุ่นอยู่บริเวณเกาะสี่
ก็ได้ความว่าตัวเองนั้นมากับนายอเล็กซ์สตาร์ทคอฟ
ได้ออกจากท่าจอดเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็เดินทางไปที่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงามาถึงเกาะสองในวันรุ่งขึ้น
นายวาลานิเมียก็ลงไปนอนในเรือ ส่วนนายอเล็กซ์ลงไปว่ายน้ำ
ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดแล้วก็หายไปค่ะ
ก็เลยขับเรือออกค้นหารอบเกาะสองไม่เจอ
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือนะคะ
โดยมีการประสานไปยังสถานทูตรัสเซียแล้วก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรคุระบุรี
เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ในส่วนของการค้นหานั้นหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือ
หมู่เกาะซีมิลันได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
เดินเท้าดูตามชายหาดต่างแล้วก็ใช้เรือยางออกค้นหารอบ
บริเวณใกล้หมู่เกาะซีมิลันแล้วก็บริเวณรอบนอกด้วย
จากการค้นหาก็ดำเนินการมาสองวันแล้วค่ะคุณผู้ชม

นอกจากนี้ก็แจ้งให้เรือประมงที่ทำประมงอยู่บริเวณเกาะอื่นโดยรอบ

ถ้าเจอให้รีบแจ้งทัพเรือภาคสามทันทีค่ะ